ใช่ค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกเป็นข่าวของครอบครัวสุดอบอุ่นนะคะ
คุณพ่อกัปตันคุณแม่เอกแล้วก็น้องดินค่ะ
ตอนนี้พัฒนาการกำลังน่ารักน่าชังเลยนะคะวัยขวบกว่านั่นเองค่ะ
ก็กระเตงลูกออกงานได้แล้วนะจ๊ะนี่พามาพบปะพี่ป้าน้าอานะคะ
ตาตัวน้อยก็ฉายแววเต็มที่เลยยิ้มหวานให้กล้องด้วยนะคะ
แล้วก็ไม่มีงอแงเป็นกันเองมากเลยค่ะ
ซึ่งทางด้านคุณพ่อคุณแม่เองก็ออกตัวนะว่ายังไม่ชินกับการเลี้ยงลูกนะ
เพราะว่าต้องคอยปรับตัวไปตามช่วงวัยที่เปลี่ยนของน้องดินด้วยค่ะ
อยากที่จะให้เขาได้ใกล้ชิดกับพ่อค่ะ
แค่นี้ค่ะแต่ว่าละครรับเหมือนเดิมเรื่อง

ไม่ได้ถึงกับ มีในใจอะเนาะ
แต่ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้มีที่แน่นอน

ทุกครั้งที่ดูละครก็คืออยากอยากกลับมาเล่นค่ะ
คร่าวๆว่าโอเคอนาคตเรา

วันหนึ่งก็อยากให้ดินเขามีพี่น้องอะไรอย่างนี้ครับ

เชื่อว่าน้องของน้องนินจะตามมาติดเลย
ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามอินสตราแกรมของบ้านนี้เนี่ย

คุณกัปตันคุณเอ๊เขาเลี้ยงลูกด้วยตัวเองเลยนะ
คุณเอกนะคะแหมยกนิ้วให้แบบนี้สุดยอดเลยนะคะ